ครับไทยรัฐนิวโชว์เราไปตามความคืบหน้าคดีนี้มานะครับ
คดีที่อุกอาจมากเกิดขึ้นสองทุ่มของเมื่อคืนนี้นะฮะ
นี่เป็นที่เกิดเหตุนะครับนายทหารท่านหนึ่งนะครับ
ถูกยิงจนเสียชีวิตนะครับที่หน้าค่ายทหารนะครับ
ค่ายพระยอดเมืองขวางมณฑนทหารบกที่สองร้อยสิบนะครับ
ตำบลกุรุคุอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะฮะก็จะมีจักรยานยนต์คันหนึ่งล้มคว่ำอยู่ด้วยนะครับ
ผู้ที่ถูกยิงเนี่ยตอนแรกบาดเจ็บสาหัสก่อนจะเสียชีวิตนะครับ
คือร้อยโทรุ่งเฉลิมพันธ์สวัสดิ์ชื่อเล่นชื่อบอลหรือว่าหมวดบอล
อายุสามสิบสี่ปีท่านนี้นะครับหมวดบอลเป็นหัวหน้าหมวดดุริยางมณฑลทหารบกที่สองร้อยสิบนครพนม
รุ่นทบปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับ จากการชนะสูตรพบว่าหมวดบอล
ซึ่งสวมเสื้อยืดสีเหลืองกางเกงขายาวผ้าร่มสีดำ
แล้วก็รองเท้าผ้าใบสีดำคาดขาวเนี่ยถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบชนิด
กระสุนเข้าศีรษะหนึ่งนัดนะฮะ เข้าที่ลำคอหนึ่งนัด ค่ะ
แล้วก็ราวนมขวาอีกหนึ่งนัดนะครับคนร้ายนะครับเป็นผู้ชาย
ขี่จักรยานยนต์มานะฮะเป็นจักรยานยนต์สีขาว
หมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้ารถนี่ยังไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียน
จากการสอบสวนเนี่ยทำให้ทราบว่า ก่อนเกิดเหตุนะครับ
ร้อยโทวัดสรรผู้ ร้อยโท หมวดบอลเนี่ยนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยนะครับกับภรรยาเนี่ย
ขับรถกลับมาจากการรับลูกชายวัยหกขวบที่โรงเรียนในตัวเมืองนครพนมนะครับ
พอมาถึงหน้ากองร้อยหมวดดุริยางทหารในค่ายพระยอดเมืองขวาง
หมวดบอลได้แวะเอารถจักรยานยนต์ที่จอดเอาไว้แล้วให้ภรรยากับลูกเนี่ยขับรถเข้าบ้าน
ซึ่งอยู่หลังค่ายหมวดบอลก็ขี่จักรยานยนต์ไปตามถนนในค่าย
เพื่อจะกลับบ้านขี่ผ่านหน้ากองร้อยสนับสนุนการช่วยลบ
มาถึงจุดเกิดเหตุถนนมันค่อนข้างมืดนะฮะอยู่อยู่ก็มีคนร้ายเนี่ยมาดักยิง
ยิงสามนัดนะครับจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
คนร้ายก็ขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป ค่ะคุณวิมลวรรณธรรมภักดีทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัด
ชุดสืบสวนสพเมืองนครพนมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ก็ลงพื้นที่ไปเก็บหลักฐานเพิ่มค่ะภายในค่ายพระยอดเมืองขวางนะคะ
คาดว่าคนร้ายใช้ปืนลูกโม่ในการก่อเหตุไม่มีปลอกกระสุนตกอยู่ค่ะ
ส่วนเส้นทางหลบหนีของคนร้ายเนี่ยนะคะคาดว่าใช้เส้นทางด้านหลังค่ายทหารหลบหนี
เพราะว่ามีช่องทางประตูรั้วรวดหนามที่ออกไปหมู่บ้านที่อยู่หลังค่ายได้
ตรงนั้นเนี่ยไม่มีเวรยามรักษาการค่ะ
ของหมวดบอลน่ะนะคะไปตรวจสอบไฟหน้าแตกค่ะก็คือตอนที่หมวดบอลถูกยิงนะคะแล้วรถจักรยานยนต์ล้ม
ยังมีคราบเลือดติดอยู่เลยนะคะนี่นะคะรถจักรยานยนต์ของหมวดบอล ครับ
ได้เชิญภรรยาของหมวดบอลมาให้ปากคำนะคะนางสาวกนิษฐาพันสวัสดิ์อายุสามสิบสี่ปี
เชิญทหารในสังกัดหมวดดุริยางทหารค่ายพระยอดเมืองขวางนครพนม ยี่สิบสาม นายค่ะ
หมวดบอลบอกว่าตอนทุ่มหนึ่งทุ่มครึ่งได้ประมาณนี้ค่ะ
ตัวเองกับสามีขับรถเก๋งกลับจากไปรับลูกชายวัยหกขวบที่โรงเรียน
สามีแยกกลับไปที่หมวดดุรยางเพื่อไปเอารถจักรยานยนต์
กับลูกชายกลับบ้านก่อนนะคะเพราะว่าปวดเมื่อยตัวทำขนมมาทั้งวัน
ไปสี่สิบนาทีคนมาบอกว่าสามีรถล้มกำลังจะนำส่งโรงพยาบาล
แต่มีเพื่อนสนิทอีกสองสามคนโทรมาบอกว่าไม่ใช่แค่รถล้มนะ
สามีถูกยิงสามนัดทำใจดีดีนะโอ้โหเธอรีบขับรถไปนะคะ
ไปกับลูกชายด้วย ภาพที่เห็นคือสามีนอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
เห็นว่าเจ้าหน้าที่กำลังปั๊มหัวใจอยู่อะค่ะเชื่อว่าอาจจะเป็นความขัดแย้งในที่ทำงาน
คนก่อเหตุน่าจะเป็นคนภายในค่ายเพราะว่ารู้ทางเข้าออกเป็นอย่างดีนะคะ

เขาเคยทะเลาะกับใคร เอาจริงๆเขาทะเลาะ อยู่กับแค่คนเดียว ก็คือผู้บังคับบัญชา ค่ะซึ่ง หนูก็ทะเลาะกับเขา หนูอะ เมื่อก่อนหนูก็ทำงานอยู่ในหน่วย ทำงานอยู่ในกองกำลังพล ของม.
ทบสองหนึ่งศูนย์นี่แหละค่ะ ทีนี้ เขาไม่ต่อสัญญาให้ ค่ะ เขาไม่ต่อสัญญาให้ หนูก็ออกจากงาน ก็มีเรื่องกับแค่คนเดียวทั้ง ทั้งผัวทั้งเมียค่ะ แต่เรื่องที่เรามอง
ใช่หนูหนูยังงงว่ามันต้องขนาดนี้เลยเหรอ แต่แต่ เอาจริงคือเขา เขาแกล้งมาตลอด

ในหนึ่งปีที่เขาอยู่เขาแกล้งแฟนหนูมาตลอด
ลูกน้องทำผิดก็กักบริเวณแฟนหนู

ขอย้ายขอย้ายขอย้ายค่ะ
ขอย้ายขอย้ายตั้งแต่ มีเรื่องแรกๆตั้งแต่อ่าประมาณกุมภา หกสาม
หมวดบอลบอกว่ายอมรับว่าตอนเกิดเหตุตกใจและคุมสติไม่อยู่ค่ะ
เห็นทหารนายหนึ่งที่เคยมีเรื่องกับสามียืนอยู่ในที่เกิดเหตุก็เลยตะโกนด่าไป
หลังเกิดเหตุก็สงสารลูกชายวัยหกขวบเพราะว่าตอนไปหาสามีที่จุดเกิดเหตุพาลูกชายไปด้วย
แล้วภาพที่ลูกชายเห็นก็คือพ่อนอนจมกองเลือดอยู่กำลังปั๊มหัวใจ
แล้วลูกชายก็ร้องไห้ตลอดเวลาแล้วเด็กอะค่ะก็ถามตลอดว่าใครทำพ่อใครทำพ่อ
แล้วเขาก็อยู่ในนั้นเขาก็อยู่เขาก็อยู่ในเหตุการณ์
หนูด่าหนูชี้หน้าด่าเขาเลยเพราะมึงมึงคนเดียว
หนูคิดเรื่องอื่นไม่ออกเลยค่ะเขามีปัญหาอยู่กับแค่คนเดียว
เขารักลูกรักเมีย ถึงบางทีแบบ เราอาจจะทะเลาะกันบ้างก็
มันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ไม่เคยคิดที่จะแบบเลิกกันเลย
เราไม่เคยมีความคิดที่จะเลิกกัน
เขารักลูกมากเขาวาดอนาคตไว้ให้ลูกหมด
เขาวางอนาคตไว้
แล้วลูกกำลังจะจบอนุบาลสาม
ซึ่งมันเป็นเรื่องที่เราตื่นเต้นมาก
พอน้องได้ใส่ชุดคุย
เราก็คิดว่าเราจะเอาอะไรไปเซอร์ไพรส์ลูก ซึ่ง
ก็ต้องให้ตำรวจขยายผลต่อไปนะ ฮะเรา ก็ไม่แน่ใจว่าที่ภรรยาของหมวดบอลที่เสียชีวิตหมายถึงจะคือนายทหารคนไหนแบบไหนอะไรยังไงนะครับ ฟังนะฮะที่มีนายทหารในสังกัดเดียวกันได้เปิดเผยกับทีมข่าวของเรานะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ใช่ ค่ะ
ก็ในหมวดดุยางเราจะสนิทกันทั้งหมด
เพราะว่าทุกคนจบจากโรงเรียนดุริยางค์ทหารบก
ทุกคนจะมีรุ่นก็จะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน ทั้งหมด
ก็จะมีความรักไข้กลมเกลียวกันใน
ในภาษาทหารเขาเรียกว่าจบจากธงเดียวกัน

เป็นคนสนุกสนานล่าเริงครับแล้วก็ รักลูกน้องรักพวกพ้องครับ
เขาเรียกว่าคือเราณหมวดดุยางของเราเนี่ยจะมีนโยบาย
คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยเราจะกินข้าวด้วยกัน
ทำกับข้าวแต่ละบ้านเนี่ยก็มารวมกันกินด้วยกัน
เพื่อความกระชับสัมพันธ์ซึ่งเราทำอย่างนี้กันมาตลอด
ก็จะมีความสัมพันธ์กลมเกียวแม้แต่แม่บ้านนะครับ
ก็มีความ สมัครสมานสามัคคีกัน
เพราะว่าได้รู้จักกันได้คุยกันตลอดครับ
ไม่คิดว่าเขาจะโดนเอง
แต่ว่าเรื่องเรื่องชู้สาวเนี่ยไม่มีแน่นอนใช่ไหมคะ?
ครับไม่ ที่อื่นก็น่าจะขวัญเสียกันหมดแล้ว
น้องพี่น้องในหน่วยก็ตอนนี้ขวัญเสียกันหมดแล้วครับ
ขนาดในค่ายยัง อยู่ยากอะไรอย่างนี้
ค่ะอย่างเรามองเนี่ยเป็นลักษณะของการซุ่มยิงไหมหรือว่า
ไม่ครับเพราะว่าค่อมอยู่กับรถ
เห็นเขาบอกว่า เป็นการประกบหรือตัดหน้าแล้วยิง มอไซค์เหมือนกัน ประกบตัดหน้าแล้วยิงเลย วันนี้รุ่นพี่รุ่นน้อง
เพื่อนของหมวดบอลนะครับในสังกัดหมวดดุริยางทหารค่ายพระยอดเมืองขวางที่นครพนม
เนี่ยก็ได้เข้าไปโพสต์ข้อความแสดงความอาลัยผ่านทางเฟซบุ๊กด้วยนะฮะ
แล้วก็มีโพสต์คลิปด้วยนะครับคลิปของหมวดบอลตอนที่
ร้องเพลงแล้วก็สอนดนตรีพวกเครื่องเป่าในวงดุริยางให้กับทางทหารในค่ายนะฮะ
เป็นทหารสิบเวรที่เข้าเวรพอดีนะครับ
ยังไม่พบความเคลื่อนไหวของคนที่จะเป็นคนร้ายคนก่อเหตุนะฮะ
ส่วนจุดที่อยู่ที่จุดเกิดเหตุมากที่สุดเนี่ย
คือเป็นกล้องที่อยู่ระหว่างซ่อมอีกฮะซ่อมระบบไฟฟ้าอยู่
ก็เลยต้องแกะรอยต่อนะฮะช่วงนั้นมืดด้วยนะครับ
แต่ว่าจากการสอบปากคำสอบถามข้อมูลต่าง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่า ตั้งปมเอาไว้สี่เรื่องนะครับ
ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องชู้สาวเนื่องจากหมวดบอลผู้ตายเป็นผู้ที่หน้าตาดีนะครับ

ที่สองก็อาจจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวที่เคยทำเรื่องขอย้าย
แต่ยังไม่มีความคืบหน้า อาจจะเป็นเรื่องของการยิงผิดตัวก็ได้นะครับ
หรือประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดอะไรพวกนี้ก็ต้องไปไล่ตรวจสอบขยายผลต่อนะฮะว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับ
ส่วนผู้บัญชาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สองร้อยสิบพลตรีสามารถจินตสมิทธนะครับ
ท่านบอกว่าหมวดบอลเองก็ถือว่าเป็นนายทหารที่เป็นที่รักแล้วก็เป็นที่ชื่นชมในการทำงาน นะของเพื่อนร่วมงานนะครับ ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยอยู่ที่ปัตตานีแล้วก็ย้ายมาที่นี่นะครับที่นครพนมนะครับ
เลื่อนชั้นยศจากนายทหารยศจ่าจบจากโรงเรียนดุริยางทหารบกรุ่น สี่สิบแปด นะครับ
ตอนนี้ทาง กองทัพภาคนะฮะกองทัพภาคสองแล้วก็ค่ายทหารที่เกิดเหตุเนี่ย จะตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงเรื่องราวที่เกิดขึ้นด้วยเกี่ยวกับความปลอดภัยในค่ายทหาร
เพราะขนาดในค่ายทหารนี่โอ้โห ยังมาดักยิงทหารจนเสียชีวิตขนาดนี้นะฮะ อ่า นั่นน่ะสิคะอืม